ท่านผู้ชมครับเรามาช่วยกันตามหาคนที่ขับรถคันนี้หน่อยนะฮะ
ว่ารถจะตกทอดมาหลายต่อหลายทอดเจ้าของอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ใครที่เห็นอะไรยังไงเนี่ยไปหาตำรวจหน่อย

มีสามีได้พาภรรยาท้องห้าเดือนขี่จักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมา
จะกลับเข้าบ้านแล้วรถยนต์คันนี้มีคนเมาแล้วขับ
พุ่งชนท้ายแล้วก็ขับหนีไปนะครับก่อนจะไปเจอแต่รถตอนหลังอะนะ
ภรรยากับลูกในท้องเสียชีวิตนะฮะเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ

ผู้หญิงนะครับกับลูกในท้อง

เนี่ยห้าเดือนนะครับถูกรถยนต์วอนโว้นะครับพุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์
นั่งซ้อนท้ายสามีมาอย่างจังนะครับทำให้ทั้งแม่แล้วก็เด็กที่อยู่ในคัน
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับคือเด็กเนี่ยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลย
ส่วนแม่เนี่ยเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นแถวแถวซอย
สุวินทวงยี่สิบแปดช่วงปากซอยนะครับ นายธนายุทธพุทธเพ็งอายุสิบเก้าปี
ที่เป็นสามีของผู้เสียชีวิตบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำ
มิถุนายนวันนั้น นายธนายุทธ์กับภรรยาคือนางสาวนาดียะเดชคัมภู
หรือว่าป่านอายุยี่สิบเอ็ดปีที่กำลังตั้งคันห้าเดือน
กำลังเดินทางกลับมาจากบ้านของพ่อกับแม่ย่านลาดกระบังนะฮะ
นายธนายุทธ์บอกว่าเขาได้ขี่จักรยานยนต์แล้วก็ภรรยาเนี่ยซ้อนท้าย
พอขี่มาถึงบริเวณปากซอยสุวินทวงยี่สิบแปดอยู่
อยู่มีรถเก๋งวอนโว้ขับสายไปสายมาคล้ายคนเมาแล้วขับ
พุ่งชนเขาจากทางด้านหลังอย่างจังจนตัวเขากับภรรยากระเด็นกันไป
คนละทิศคนละทางนะฮะ ภรรยาเนี่ยท้องห้าเดือนนะครับ
ตอนนั้นกระเด็นไปติดกับหน้ารถวอนโว้เลยนะครับพร้อมกับรถจักรยานยนต์ของเขา
แล้วก็กระเด็นตกกระแทกพื้นอีกทีหนึ่งนะฮะหลังจากนั้นนะครับ
ภรรยาของเขาก็ขยับขยื่นอะไรไม่ได้เลยมีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
ส่วนรถยนต์ที่ก่อเหตุนะครับขับหนีไปอย่างรวดเร็ว ค่ะ
หลังเกิดเหตุกู้ภัยมาช่วยรีบนำตัวภรรยาเขาส่งโรงพยาบาล
ส่วนตัวเขาเนี่ยเจ็บเล็กน้อย ก็พบว่าตอนนั้นลูกในท้องของภรรยาเขาเสียชีวิตไปแล้ว
หลังจากนั้นไม่นานภรรยาเขาก็เสียชีวิตตามไป
นายธนายุทธ์บอกว่าตอนนี้ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่งงานกับภรรยามาห้าปีนะครับนี่คือลูกคนแรกนะครับ
อยู่ในท้องเนี่ยห้าเดือนนะครับกำลังรอให้คลอดออกมา
หากคู่กรณีวันนั้นนะหยุดนะแล้วก็ช่วยเหลือนะครับ
แล้วก็ ขอโทษเนี่ยเขาก็พร้อมให้อภัย แต่นี่มันหนีทำไม
ชนแล้วหนีนะครับไม่ช่วยเหลือไม่รับผิดชอบอะไรเลย
แล้วไม่ได้ฆ่าคนเดียวแต่ฆ่าสองชีวิตคือภรรยากับลูกของเขา
นายธนายุทธ์บอกว่าภรรยาเนี่ยท้องห้าเดือนนะครับ
พาไปหาหมอรู้เพศแล้วนะครับลูกเนี่ยเป็นลูกชาย
สุขภาพในท้องแม่เนี่ยแข็งแรงดีวางแผนกับภรรยา
ขอพรทุกวันให้ลูกแข็งแรงให้ภรรยาแข็งแรง
แต่ก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ซึ่งเขาทำใจไม่ได้ทุกวันนี้กินก็กินไม่ได้นะครับ
จากนี้ไปเขายังไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะใช้ชีวิตอยู่ยังไง

ลูกออกมาเพราะผมสัญญากับเราตาลาวไปแล้วผมละหมาด
เงินจะไปลูกออกแล้วจะไปสร้างเนื้อ
วันนี้ พูดยาก ทำใจไม่ได้ก็ต้องดูแลพ่อแม่แฟนก่อนนะครับเพราะพ่อเขา
นี่ฮะ สามีของผู้ที่เสียชีวิตนะครับบอกว่าคนขับรถคันนี้เนี่ย
สายไปสายมาก่อนด้วยนะครับเหมือนกับเมาแล้วขับนะครับ
แม่ของนายธนายุทธ์นะครับบอกว่าหดหู่สะเทือนใจมาก
ลูกสะพ้ายกับหลานในท้องเนี่ยมาเสียชีวิตแบบนี้นะครับ
แล้วที่ ร่างกายของลูกสะพ้ายเนี่ยนะยังมีรอยรถเหยียบอยู่ที่ท้องอย่างชัดเจน
คือกระเด็นตกลงไปแล้วก็ถูกเหยียบเข้าที่ท้องเลยนะครับ
วันที่เกิดเหตุลูกสะพ้ายมาเยี่ยมพ่อที่ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วพ่อก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลลูกสะพ้ายก็ไปกินข้าวกับพ่อกับแม่
ไม่คิดว่าจะกลายเป็นการกินข้าวด้วยกันครั้งสุดท้าย
อยากให้คนร้ายออกมามอบตัวนะฮะเพราะว่าถ้าหนีไปเนี่ย
ยังไงซะก็คงหนีได้ไม่นานหรอก ค่ะ
ชนเสร็จแล้วทีนี้ลูกสะพ้ายติดอยู่บนรถเขาเหมือนลากไปสักระยะหนึ่งแล้วเขาก็เบรกเบรก
ลูกสะพ้ายหล่นลงแล้วก็เขาก็ทับทับแล้วก็เหยียบไปเลย
เพราะว่า สะเทือนใจหดหู่เพราะว่า รอยที่ท้องเป็นรอยล้อหมดเลย
ก็ก็ช็อกอะค่ะช็อกคือพูดเพ้อร้องเขาเป็นตั้งแต่ก่อนที่จะรู้ว่าลูกเสียแล้ว

จนวินาทีสุดท้ายที่รู้ว่าเสียชีวิต
จิตใจคือเรารู้ว่าสุดจริง

จิตใจคุณต้องรับรู้แล้วแหละว่า
เขาต้องการอะไรเนอะเราไม่ได้ต้องการเงินเราไม่ได้เรียกร้องเงินอะไรยังไงแบบว่านู่นนี่นั่นแต่เราต้องการคุณอะออกมาว่าคุณจะพูดยังไง อันนี้คือส่วนในส่วนของคนขับนะ โหดร้ายมากนะฮะ
ในส่วนแม่ของผู้ที่เสียชีวิตนะครับตอนนี้ยังทำใจไม่ได้นะครับ
ช็อกอยู่เลยนะครับกับการสูญเสียไม่พร้อมจะพูดกับใครเลยนะฮะ
ถึงขั้นมีอาการเพ้อเรียกหาแต่ลูกสาวนะครับโดยตอนนี้นะครับ
สำหรับศพของผู้ที่เสียชีวิตนะครับก็คือนางสาวนาริยะเดชะคำภูหรือว่าป่าน
วัยยี่สิบเอ็ดปีแล้วก็ลูกในท้องวัยห้าเดือนเนี่ยนะครับ
ก็ได้ทำพิธีฝังทางศาสนาไปแล้วนะฮะก็ตามศาสนาอิสลามนะครับ
เรื่องของคดีความนะครับพันธุ์ตำรวจเอกคมกริจคำบุตร
กับการสอนอมินบุรีบอกว่าตอนนี้เจอรถคันนั้นแล้วนะครับ
รถยนต์วอนโว้สีเทาดำหมายเลขทะเบียนกไก่ททหกสี่เก้าแปด
ทะเบียนจังหวัดเนี่ยคือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
คันนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นรถที่ไปถูกจอดทิ้งไว้
ที่หน้าสถานีดับเพลิงบางชันห่างจากจุดเกิดเหตุแปดกิโลเมตร
นี่ฮะคันนี้ครับ ทางตำรวจเนี่ย
ได้นำรถคันนี้มาไว้ที่สอนอมีนบุรีแล้วนะครับ
เพื่อตรวจสอบรายละเอียดหาหลักฐานต่างต่างในรถอ่า
แล้วก็จะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในระแวกที่เกิดเหตุนะครับ
ซึ่งไปตรวจแล้วพบว่าคนก่อเหตุที่ขับรถคันนี้เป็นผู้ชายนะฮะ
มีลักษณะอาการมึนเมาด้วยตลอดทางเนี่ยขับเฉียวขับชนมาตลอด
ก่อนจะไปจอดรถทิ้งเอาไว้แล้วก็ขึ้นแท็กซี่จากถนนรามคำแหง
ค่ะเพื่อหลบหนีไปอ่าเดี๋ยวก็จะไล่ไล่ต่อว่าแท็กซี่คันนั้นที่รับไปเนี่ย
รถคันนี้นะครับเผื่อแท็กซี่พี่คันไหนนะครับ
เทาดำคันนี้นะ ไปจอดทิ้งที่หน้าสถานีดับเพลิงบางชันแล้วโบกแท็กซี่
ในการหนีต่อ คันนี้ขับเฉียวชนมาหลายจุด ค่ะ
แล้วไปชนจักรยานยนต์ของสองสามีภรรยาแล้วฝ่ายภรรยากับลูกในคันเขาเสียชีวิต
ถ้าท่านรับไปนะไปบอกตำรวจสอนอมีนบุรีหน่อย
ตำรวจบอกว่ามีหลักฐานเป็นชื่อผู้ครอบครองรถคันนี้แล้วนะครับ
เดี๋ยวจะเรียกตัวมาให้ข้อมูลว่าตกลงแล้วเขาใช่คนขับวันนั้นไหม ค่ะ
ภูมิกับการสอนอมมีนบุรีนะครับฝากถึงคนขับเลยนะครับ
บอกว่ายังไงซะออกมามอบตัวเถอะหนียังไงก็ไม่รอดหรอก
แต่เบื้องต้นเนี่ยข้อหาก็คือชนแล้วหนี
แล้วก็ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ค่ะ